มีเรื่องมาเตือนครับให้ระวังมิจฉาชีพตอนนี้ไประบาดอยู่ที่ขอนแก่นนะฮะ
เจ้าของร้านขายก๋วยเตี๋ยวก็ขายก๋วยเตี๋ยวอยู่ในร้านมันจะมีตู้แช่เป็นตู้เย็นอะเนาะ
แล้วก็มีผู้ชายคนหนึ่งขับรถมาอ้างตัวว่ามาจากบริษัทตู้แช่
ขอมาตรวจสอบตู้เย็นหน่อยตรวจไปตรวจมาโอ้โหขอบยางมันเสื่อมแล้วต้องเปลี่ยนนะ
งั้นจะกินไฟเจ้าของร้านก็เออมันมันคงจะเก่าแล้ว
ก็เลยให้เขาเปลี่ยนไปได้เงินไปห้าพันบาทแล้วก็หายไปเลย
ไปตรวจสอบตู้ที่เขาเปลี่ยนปรากฏว่าได้ยางที่มันไม่มีคุณภาพมา
แล้วมันก็เป็นรูเป็นร่องสุดท้ายคือโดนหลอกอะครับหลอกให้เปลี่ยนนะคุณผู้ชม
ก็เลยมีการไปโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คซึ่งคนที่โพสต์เป็นเจ้าของร้านขายก๋วยเตี๋ยว
ในจังหวัดขอนแก่นโพสต์เตือนภัยเรื่องใกล้ตัว
เขาบอกว่าให้พ่อค้าแม่ค้าที่ขอนแก่นระวังถูกหลอกมิจฉาชีพมาในรูปแบบของพนักงานบริษัทตู้แช่
มาขอเช็คสภาพตู้พอตรวจไปตรวจมาก็บอกว่าตู้ชำรุดปิดไม่สนิททำให้เปลืองค่าไฟต้องเปลี่ยน
ด่วนเปลี่ยนขอบยางตู้ใหม่ทั้งหมดนะฮะสุดท้ายเนี่ยเสียเงินไปได้ขอบยางเก่าๆคุณภาพต่ำรูโหว่มาด้วย
ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อว่าร้านก๋วยเตี๋ยวเรือสมัยนิยม
ถนนประชาสโมสรเขตเทศบาลนครขอนแก่น
เจ้าของโพสต์ก็บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาช่วงใกล้เที่ยง
ลูกค้าเต็มร้านเลยชุนละมุนวุ่นวายแล้วก็มีผู้ชายรูปร่างผอมหน่อยผอมสูง
อายุสักสี่สิบห้าสิบปีเข้ามาอ้างว่ามาจากบริษัทตู้แช่ที่เขาไปซื้อมา
ขอไปตรวจสอบคุณภาพของขอบยางตู้หน่อยแล้วก็แจ้งว่าขอบยางตู้แช่คุณเสื่อมคุณภาพ
คุณต้องเปลี่ยนใหม่เลยถ้าไม่เปลี่ยนจะเปลืองไฟเสียเงินอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะ
สุดท้ายก็ตกลงให้เขาเปลี่ยนไปทั้งหมดเนี่ยมีตู้แช่กับตู้เย็นรวมสี่ตู้
จ่ายเงินไปห้าพันนะฮะแล้วก็มีใบเสร็จเอาไว้ให้ด้วยแต่ไม่มีเบอร์โทรติดต่อกลับมา
พออะเปลี่ยนเสร็จปุ๊บได้เงินไปเขาก็หายไปแล้วก็มาดูตู้ที่หลังปรากฏว่า
โอ้โหขอบยางมันก็คุณภาพต่ำเก่าแบบนี้ไปฟังเสียงเจ้าของร้านนะครับ
เห็นแบบว่ามันเป็นรอยรอยเหมือนมีอากาศออกนะคะ
ผู้เสียหายก็เลยลองโทรไป ทางบริษัทผู้ผลิตจำหน่ายตู้แช่
เอ๊ะคุณคุณส่งพนักงานมาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะฮะ

จริงแล้วตอนนี้มีลูกค้าหลายรายถูกหลอกลักษณะแบบนี้เยอะมาก
แล้วก็โทรไปถามบริษัทตู้แช่ซึ่งเขาไม่ได้ส่งไป
เป็นกลุ่มมิจฉาชีพต้องระวังกันด้วย
ล่าสุดเจ้าของร้านไม่ได้แจ้งความนะครับเพียงแต่ว่าก็โพสต์ให้เตือนภัยร้านค้า
ระวังมิจฉาชีพแล้วก็อาจจะตกเป็นเหยื่อของบุคคลเหล่านี้ก็ได้นะครับ